ต่อใจกองเชียร์มาก
เพราะว่านานทีเราจะได้เห็นภาพแบบนี้

เขาถ่ายภาพร่วมเฟรมกับน้องสาวคนสนิทอย่างเบลล่ารานี
ทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเฮียเขาบอกว่า
ยังไม่อยากบอกยังไม่อยากเปิดเผยอะไรสักเท่าไหร่นะคะ
คืองานเปิดตัวธุรกิจร้านรองเท้า
ของพระเอกหนุ่มสุดฮอตอย่างเวียสุโกลวัฒน์

แล้วก็ลักษณะคล้ายกับว่าทั้งสองคนนี้

แต่ไม่มีภาพคู่ ถูกต้องแล้วก็ตอบแบบกั๊กกับนักข่าวบอกว่าพัทยาพัทยา
ให้ไปลุ้นกันเอาเองเออยังไม่บอก
ยังไม่ได้เปลี่ยนสถานะหรือไม่ได้อะไรใดทั้งสิ้น
แต่ว่าล่าสุดหนุ่มเวียนี่แหละค่ะ

เป็นภาพร่วมโต๊ะทานข้าวกับสาวเบลล่า
แต่ว่างานนี้เนี่ยไม่ใช่ดินเนอร์กันสองต่อสองหรอกค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่ามีกวนเพื่อนฝ่ายหญิงมาอีกเพียบเลย

แต่ต้องบอกว่าดีต่อใจแฟนคลับมากจริง
เพราะว่าร้อยวันพันปีก็ไม่เคยจะได้เห็นทั้งสองคนร่วมเฟรมเดียวกัน
ถึงแม้ว่าจะมีคนรอบข้างอยู่ด้วยก็ตามเนาะ
ดีต่อใจขนาดที่ว่ากองเชียร์ระดับพระเอก
หนุ่มเคนภูมิยังเข้ามาแซวค่ะ

พระเอกคู่จิ้นบ้านจิรานีเขาก็ออกมาบอก
เขาบอกอย่างนี้

ความสัมพันธ์ของเบลล่ากับคุณเวียเป็นยังไงกัน

แต่ด้วยความว่าคู่นี้เขาไม่เคยถ่ายรูปคู่กัน
ไม่เคยเลยไม่ได้เปิดตัว

ภาพเมื่อกี้ที่เห็น เนี่ยเขา ไปร่วมโต๊ะกันเนี่ย ค่ะ ค่ะ

เฮียเวียเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์งานที่แล้วว่า
ยังอยากเป็นผู้ชายหลั่นล้าอยู่
แต่ว่าวันนี้ลาไม่ออกเลย

คอมเมนต์เชียร์บอกว่าเออดีใจเปิดตัวสักทีอะไรก็ว่ากันไป

อยากให้เห็นแบบทั้งโต๊ะหลายคน